เอามาดูต่อกันที่เรื่องดราม่าที่ดูท่าว่าจะไม่จบง่ายนะคะ
สำหรับอดีตพระเอกคู่บุญของพี่พศอานนท์

เป็นปมปัญหาคาใจกันแน่นอนเลยนะคะ
กับการเปิดศึกทวงคืนสัญญานักแสดงค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็งัดหลักฐานออกมาสาดใส่กันไม่ยั้งโดยเฉพาะเรื่องของเงินค่ะ
ซึ่งทางฝ่ายของพี่พศนี่นะคะพอนักข่าวโทรไปถามเรื่องราวทั้งหมด
พี่พศออกตัวออกตัวก่อนนะคะว่าเรื่องเนี่ยเกิดจากกระแสโซเชียลก็จะมีการตอบกลับทางโซเชียลเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดข่าวเมาส์วงในมาอีกลือกันไปค่ะบอกว่าสาเหตุที่นิกเนี่ยต้องออกมาทวงสัญญาคืน
ไม่อยากจะเล่นละครไม่อยากจะเล่นหนังของพี่พศอีกแล้วเพราะว่าอยากจะไปร่วมงานกับ
เพื่อนข้างบ้านอย่างแตงโมนิดาคือเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเป็นคำที่เขาเรียกกันสองคนนะ
คุณผู้ชมเอาจริงก็เป็นแฟนกันนั่นแหละนะฮะเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวก็เลยไปตามหา
คำตอบจากแตงโมจากงานอีเวนต์เวดดิ้งนะคะแต่สุดท้ายก็คือแห้วจากพี่จ๋า
กลับบ้านกันไปเป็นแถวนะคะสำหรับนักข่าวเพราะว่าเจ้าตัวสายหน้าบอกว่า
ไม่สะดวกจริงจริงค่ะอะนี่ก็ไม่รู้ว่าดีลงานกันแบบไม่มีสัมภาษณ์กันมา
ตั้งแต่แรกหรือว่าเจ้าตัวไม่สะดวกอย่างที่พูดนะฮะก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวก็ตาม
กันต่อแล้วกันว่าเรื่องจะจบยังไงถึงแม้ว่าจะต้องตามจาก
โซเชียลเราก็จะตามหาความจริงมาให้คุณผู้ชมนะคะแต่ว่าเมื่อ
คืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการแชร์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับน้อง
นิกคุณาทิพย์ฝั่งทางทนายสิทธาเขามีการแชร์ในเพจในโพสต์
ของเขานะคะบอกว่าน้องนิกเนี่ยมาปรึกษาในเรื่องของข้อความ
กฎหมายต่างนะคะซึ่งทางฝั่งพี่พศพอเห็นฝั่งทนายสิทธาเคลื่อน
พี่พศอานนท์ก็มีการปรึกษาทนายด้วยเหมือนกันเอาล่ะ
เรื่องนี้ยังไงอาจจะเจอกันที่ชั้นศาลหรือว่าอะไรต่อไปก็
ต้องรอดูนะคะเพราะว่านักแสดงสังกัดอยากจะฉีกสัญญาแล้วนะคะ
นะคะรอติดตามต่อไปเนาะคุณผู้ชมค่ะ